ต้องบอกว่าเป็นนักแสดงตลกที่โอ้โหขยันทำมาหากินจริงค่ะ

สำหรับพี่ชายที่แสนดีของบันเทิงไทยรัฐของเรา

เพราะว่าล่าสุดนะคะหันมาทำคณะสิงโตเชิดดึงตุงแฉง
แล้วค่ะ หลายคนสงสัยเอ้าพี่บอลเป็นไง จริงอะ
คือพี่บอลเชิญยิ้มเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าจริงเนี่ยคณะสิงโตพี่บอลทำมานานแล้วค่ะ
แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ
คือเมื่อสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องหยุดไปเพราะว่าพิษโควิด
เด็กในคณะก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินอย่างอื่นเนี่ยแหละค่ะ

ใหญ่แบบนี้เลยไม่ได้ทำเล่นนะคะคุณผู้ชม

จริงเพราะตอนนี้นะคะสถานการณ์โควิดมันเริ่มดีขึ้นค่ะ
พี่บอลก็เลยฮึดค่ะกลับมาทำแล้วก็รวมตัวน้องในคณะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตั้งชื่อคณะแบบนี้นะคะสิงโตมังกรลูกหลวงพ่อโบสถ์บน
นี่รับงานทั่วราชนาจักรจริงนะคะ
ตอนนี้คิวงานเริ่มเข้ามาเรื่อยแล้วค่ะ
พี่บอลบอกนะคะว่าที่ทำคณะสิงโตเนี่ยเพราะว่าใจรัก
หลายคนอาจจะยังไม่เคยไม่รู้มาก่อนนะคะว่า
พี่บอลเนี่ยเด็กเขาอยู่คณะสิงโตมาก่อน

โชว์ไว้สุดยอดเลยแบบอยู่บนยอดนะคะ
แล้วก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวเคยคางแตกผ่านมาแล้วด้วย
เรียกว่าชีวิตเนี่ยเติบโตมากับคณะสิงโต
ก็เลยมาทำอาชีพนี้ต่อไปฟังเสียงพี่บอลกันหน่อยค่ะ มันชอบ นั่นแหละ ทำไป อืม
คอหาพี่บอลเองก็ถ่ายถามเรื่องนี้แหละแล้วพี่
บอลคืองานเยอะประมาณสิบเอ็ดโมงพี่บอลก็คือแบบว่ามา เป็นการวิดีโอคอลคุยกัน
สิงโตเนี่ยค่ะแล้วก็สุดยอดมากจริงเพราะว่าล่าสุดที่งานขึ้นบ้านใหม่พี่บอลเห็นไหมคะ
เขาเอามาเปิดอะ แล้วคนก็เพิ่งเห็นจากงานนั้นแหละ คือเล่นเต็ม ก็ตาแจ๊ด ใช่ อ๋อ ก็เลยมีลูกค้าติดต่อเข้าไปเยอะเลยสิ